ติดตามข่าวกันต่อนะครับวันนี้วันอังคารก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้เตรียมพิจารณาแต่งตั้ง สิบเจ็ด ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
พร้อมกันนี้ก็ยังมีการพิจารณาโครงการที่เกี่ยวข้องกับประชาชนหลายโครงการหลายวาระด้วยกันนะครับ
ติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
แต่ก็เดินทางมาเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีช้ากว่าปกติถึงสามสิบนาทีครับ
ทำให้มีการคาดการณ์กันว่านายกรัฐมนตรีนั้นอาจใช้เวลาในการรับฟังรายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ครับ
โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมการประชาสัมพันธ์การจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติในหัวข้อเสน่ห์ไทยสมุนไพรไทย สี่จุดศูนย์
ซึ่งจะจัดงานระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง สาม กันยายนที่ Impact เมืองทองธานีครับ
นายกรัฐมนตรียังได้ให้แนวทางว่าควรมีการกำหนดพื้นที่การเพาะปลูกพืชสมุนไพรเพื่อป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรของ
เกี่ยวกับสายพันธุ์วิธีการปลูกการดูแล
และการกำหนดพื้นที่เพาะปลูกอย่างเหมาะสม
พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้รับมอบสมุนไพรหายากอาทิต้นพันธุ์กระดูกไก่ดำ

ซึ่งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำไปปลูกไว้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยในช่วงท้ายวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้สวมกอดกับสองเยาวชนที่แต่งชุดโขนมาต้อนรับตั้งแต่เช้า
พร้อมพูดคุยอย่างอารมณ์ดีส่วนจะพูดว่าอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
ไม่มีหลานไม่มีแน่นอน ยังไม่ยอมแต่งงาน ก็อยู่กับพ่อครับ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการรับมือสถานการณ์พายุปาข่า
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนแล้วครับ
ซึ่งจะมีการประชุมเพื่อประเมินพื้นที่เสี่ยงกันอีกครั้งหนึ่งด้วย หลายพื้นที่ที่ ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ จะหนักเบายังไงนี่เดี๋ยวผมจะประเมิน หลังจากประชุมวันนี้ แต่ว่าไม่ไม่น่ากังวลเหมือนลูกที่ผ่าน มา อื มถ้า เอาเอาตามที่ทางอุตุนะแต่ผมประเมินว่ามันน่าจะตก
ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้

พัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ
เสนอขออนุมัติจัดทำโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัย
ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

จะเสนอโครงการเพื่อขอรับการจัดสรรงบกลาง
รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉิน
หรือจำเป็นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
พร้อมกับเสนอร่างพระราชบัญญัติปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอีกด้วยครับ
นอกจากนั้นยังคงต้องติดตามดูการแต่งตั้ง
ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
ซึ่งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมในวันนี้ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ